มาดูหัวอกของผู้เป็นแม่ในการที่ตามหาลูกสาว

เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งก็คือนางสาวพิชชาพรคิดชอบ
อายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งเธอตั้งครรภ์ได้ สี่ เดือนด้วย

ผู้เป็นแม่ร้อนอกร้อนใจอยากจะตามหาเหลือเกิน
เรื่องนี้มีความคืบหน้านะครับเพราะตำรวจเนี่ยก็นี่กำลังค้นหาผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้คือนายเจสันซึ่งเป็นสามีของนางสาวพิชชาพร
เพราะนายเจสันตอนนี้ก็หายตัวไปเหมือนกัน
หญิงสาวที่หายตัวไปคือนางสาวพิชชาพรคิดชอบอายุสามสิบสองปี
หายตัวไปจากบ้านที่ตำบลชายสถานอำเภอเมืองน่านนะครับ
ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยผู้เป็นแม่
ผู้เป็นแม่ก็คือนางอนงตัญญาเล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาว
มีสามีเป็นชาวอเมริกันชื่อนายเจสันทั้งสองพบรักกันที่ภูเก็ต
จากนั้นนายเจสันก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับ
วันที่สองพฤษภาคมช่วงเวลาเที่ยงเนี่ย นางอนงผู้เป็นแม่ยังได้โทรศัพท์
คุยกับลูกสาวก็คือนางสาวพิชชาพรอยู่เลยนะฮะลูกสาวก็ยังพูดคุยกับแม่ตามปกติครับ
จากนั้นช่วงบ่ายโมงผู้เป็นแม่ก็ส่งข้อความทางไลน์ไปหาลูกสาว
แต่เห็นแล้วล่ะว่าลูกไม่ได้อ่านข้อความแล้วก็เธอก็เลยส่งเข้าไปอีก
แล้วก็โทรหาลูกอีกปรากฏว่าลูกสาวไม่รับสายเลยนะคุณ
ทั้งวันทั้งคืนของวันที่สองพฤษภาคมไม่รับสายเลยนะครับ
พอรุ่งขึ้นวันที่สามพฤษภาคมแม่ก็เดินทางข้ามอำเภอเลยนะคุณหกสิบกิโลเมตรเนี่ย

ยังพบนายเจสันสามีของลูกสาวนอนอยู่ภายในบ้าน
ก็เลยถามถามนายเจสันแล้วครับว่าลูกสาวของเธอหายไปไหน

ผู้เป็นแม่ของผู้สูญหายก็ฟังไม่เข้าใจเหมือนกัน

สักพักหนึ่งนะฮะนายเจสันก็รีบขี่รถจักรยานยนต์วิบาก

ตอนแรกผู้เป็นแม่ของนางสาวพิชาพร
ก็คิดว่านางเจสันจะไปตามหาภรรยา
ตัวผู้เป็นแม่ก็นั่งรอจนถึงบ่ายสามโมง
ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมนายเจสันก็ยังไม่มา
แม่ก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปดูภายในบ้าน

ไปพบที่นอนเครื่องฟอกอากาศ
และข้าวของเครื่องใช้ของนายเจสันที่หายไปแล้วนะครับ ติดต่อบ่ได้ละติดต่อติดแต่บ่บ่ฮับแชทก็บ่ฮับโทรก็บ่ฮับ ติดแต่บ่ฮับ แล้วแล้วประเดี๋ยวนี้ยังติดต่อได้อยู่ก่อ บ่ได้ละเจ้า ตั้งแต่แต่ว่ามาแล้วบ่ได้แล้ว แม่ก็เลย แม่ก็เลยว่าติดต่อลูกบ่ได้ลูกบ่สบาย
ก็อย่างนี้ แม่ก็เลยมาหาไข่ฮือป้าตัวน้องเร็วๆแล้วก็ให้จับพลังคนนั้นได้ตัว แม่อยากเจอลูกว่าอยู่ที่ไหน
ผู้เป็นแม่ก็เป็นห่วงลูกสาวนะครับ
ทีนี้พอลูกสาวหายไปพอมาตามที่บ้าน
นายเจสันสามีของลูกสาวก็หนีออกจากบ้านอีก
มันมีพิรุธมากมายนะครับ

เธอได้ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองน่าน
และตำรวจก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ปรากฏว่าพบว่าในห้องนอนมีรอยคราบเลือดด้วย
และตำรวจนะก็ต้องตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่บ้านนะครับ
ก็ไปพบฟูกพร้อมด้วยผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือด
แล้วก็เครื่องฟอกอากาศที่หายไปจากบ้านนี่แหละฮะ

พบว่าถูกทิ้งที่กองขยะห่างจากบ้านหลังนี้ไปประมาณ สิบห้า กิโลเมตร
ทีนี้ล่าสุดนะครับตำรวจต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
รอยต่อที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่

ทราบมาว่านายเจสันเพิ่งจะซื้อมา

ใช่นี่คือเป็นภาพวงจรปิดสุดท้าย
ที่เรานำเสนอข่าวไปว่านายเจสันขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ใช่ทีนี้ตำรวจก็ต้องสืบจากมอเตอร์ไซคันนี้แหละฮะ
พบว่ามอเตอร์ไซคันนี้เพิ่งจะถูกซื้อมานะครับ
ราคา ห้าหมื่น บาทจากร้านในตัวเมือง
นายเจสันไปซื้อมอเตอร์ไซคันนี้

ทางด้านของนางสาวพิชาพรก็หายออกจากบ้าน
คุณเข้าใจป่ะว่ามันต้องเกี่ยวเนื่องกันแน่
ตำรวจก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้
เชื่อมโยงเหตุการณ์ให้ได้นะครับ
และตำรวจบอกว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคม

ไปซื้อจักรยานยนต์มาในราคาห้าหมื่นบาท
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงนั้นนะฮะ

ตำรวจใช้สุนัขดมกลิ่นออกค้นหาบริเวณป่าหลังบ้าน

ก็เกาะติดการค้นหาด้วย

ปรากฏว่าตอนนั้นมันมีสุนัขหอนแบบแปลก
เขาบอกแบบนี้แล้วจู่นะฮะนางอนงแม่ของผู้สูญหายเนี่ย
ก็เป็นลมพอนางอนงฟื้นคืนสติขึ้นมา
ก็บอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าลูกอยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เจ้าหน้าที่ก็รีบตามไปเลยค่ะไปตรวจดูค่ะ
ใช่เจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติตามไปยังจุดที่เธอเดินไปชี้
แต่ไม่พบอะไรไม่พบใครนะครับ
ตำรวจเปิดเผยว่านายเจสันมีคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามฆ่าเนี่ย
โดยได้รับการตัดสินปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็ทำทันบนอยู่
แต่เดินทางเข้ามาอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้องนะครับ
แล้ววันนี้เองตำรวจสพเมืองน่านตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็กู้ชีพหลายหน่วยงานยังคงระดมกำลังกัน
ในการค้นหาผู้สูญหายไปก็คือนางสาวพิชชาพรนะครับ
ก็ตอนนี้เริ่มค้นหาตีวงจากจุดที่พบฟูก
พร้อมกับผ้าปูที่นอนที่เปื้อนเลือด
พบเครื่องฟอกอากาศที่มีคราบเลือดติดอยู่
ที่ถูกทิ้งที่กองขยะห่างจากบ้านไปประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับ
โดยเอาจุดนี้เป็นจุดหลักจุดกลางนะคุณนะ
และขยายในรัศมีร์โดยรอบนะครับ
ค้นหาโดยรอบอีกห้าจุดที่สำคัญ
แต่ตอนนี้ยังไร้วิแววคุณ
ยังไม่เจอตัวของผู้สูญหายนะครับ
ขณะที่ตัวของนายเจสันสามีชาวอเมริกันนะครับ

ก็แจ้งไปยังจุดสกัดแล้วก็ด่านต่างแล้ว
ว่าหากใครพบเห็นขอให้ประสานมาที่สพเมืองน่านทันทีนะครับ
ทั้งนี้มีรายงานนะครับว่าบัญชีของนายเจสัน
เบิกเงินออกไปเบิกไปหนึ่งแสนบาท
เมื่อวันที่ออกจากบ้านไปนะครับ
ถึงตอนนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวทางด้านบัญชีออกเลยนะคุณนะ
ก็คือไปวันสุดท้ายที่เบิกไปแล้วครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมเบิกไปแสนหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ตรวจสอบบัญชีแล้วเหมือนกัน
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอื่นใดนอกเหนือจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าหากผู้ใดมีเบาะแส ของนางสาวพิชชาพร
แล้วก็นายเจสันที่เห็นในภาพนี้นะครับ
สามารถแจ้งได้ที่สภ.เมืองน่านให้หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไว้เลยนะฮะ
หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ นั่นเองนะครับ